เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีคุณยายอายุแปดสิบกว่าออกจากบ้าน
ไปซื้อกับข้าวกับปลามาให้หลานซึ่งป่วยเป็นมะเร็งนะฮะ
ก็ซื้อเสร็จแล้วเตรียมจะกลับเข้าบ้านข้ามทางม้าลายปรากฏว่า
ล้มแล้วก็ถูกรถเมทับนะฮะก็ต้องไปตรวจสอบว่าล้มได้อย่างไร
บางคนบอกว่าคุณยายถูกรถเฉียวก่อนแล้วก็ล้มบางคนก็บอกว่าคุณยายล้มเองหรือเปล่า
หรือเป็นเพราะว่ารถเมย์เฉียวชนทำให้ล้มแล้วก็ทับร่างต่อ
บริเวณล้อด้านหลังตรงจุดนั้นนะครับ มีร่างของคุณยายอายุ แปดสิบ
คุณยายยุพินครับนอนบาดเจ็บอาการน่าเป็นห่วงเลยล่ะครับ
ขาหักสองข้างแล้วก็มีไส้ไหลด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
จุดเกิดเหตุคือบริเวณทางม้าลายสี่แยกสี่ย่านเขตดุสิตกรุงเทพมหานครครับ
ช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาคนขับรถเมย์ชื่อว่านายอำพลครับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถออกมาจากสายใต้
มุ่งหน้าไปศูนย์ราชการแล้วก็ระหว่างเลี้ยวบริเวณที่เกิดเหตุ
เขามองไม่เห็นคุณยายที่กำลังข้ามถนน
คือก่อนหน้านั้นถนนบางส่วนจะมีการปิดซ่อมพื้นผิวจราจร

พอเลี้ยวมาปั๊บแล้วก็นี่เลยเกิดอุบัติเหตุเลยครับ
ตำรวจสนสามเศษครับบอกว่ามีพยานที่เห็นเหตุการณ์
อ้างว่าก่อนรถเมย์จะทับคุณยายเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ไปเฉียวคุณยายจนล้ม
แล้วรถเมย์ก็มาวิ่งทับต้องตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ระหว่างนี้คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

เจอรถเมคันดังกล่าวจอดอยู่นะฮะแต่ไม่เจอคนขับแล้ว
ได้ไปคุยกับแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์
คุณนิตยาครับเธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
คือคุณยายยุพินเนี่ยเขากำลังเดินข้ามทางม้าลายมาจากอีกฝั่งนึง
แล้วรถเมย์วิ่งมาด้วยความเร็วจังหวะนั้นคุณยายเขาล้ม
แต่ว่าตัวเธอไม่มั่นใจนะว่าคุณยายไปสะดุดกับอะไรหรือเปล่าเลยล้ม
จังหวะนั้นล้อหลังของรถเมย์ก็เลยทับขาคุณยายเข้าอย่างจังครับ
แล้วใช่ไหมมีรถเมคันใหญ่นั่นแหละปุ๊ดมาเลยแบบอย่างแรงเลยอะ จนจนได้ยินเสียงแบบ เลี้ยวมาอย่างแรงเลยแม่ค้าบอกแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับจุดนี้ที่จะเป็นจุดที่คนเดินข้ามไปข้ามมาคุณเนเนติชาวค่ะ
ไปคุยกับญาติของคุณยายครับ คุณธัญพร เธอบอกว่าเมื่อเช้านี้ยายยุพินเนี่ยออกไปใส่บาตรแล้วก็ไปซื้ออาหาร เห็นว่าจะซื้อต้มเลือด
ก็อาการสาหัสคือกระดูกขาหักด้วยกระเพาะปัสสาวะฉีกขาด คำแนะนำจากคุณหมอก็คือต้องผ่าตัดขาครับ แต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาหายเป็นปกติเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับพี่มิ้วคุณผู้ชม คุณหมอก็บอกญาติๆว่าอาจจะต้องเตรียมเผื่อใจไว้หน่อยนะ ค่ะ
ผ่าไม่ผ่าก็สิบเปอร์เซ็นต์แล้วป้าจะเลือกยังไงอะผ่าก็สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ผ่า
ก็สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เลยต้องเอาไปพักห้องไอซียู เพื่อจะรอเวลา อันนี้คือรอเวลาแล้วใช่ไหมคุณพ่อ
พอเวลาแล้วป้าก็ตัดสินใจไม่ผ่า
ผ่าก็ต้องเอาขาออกเลย
แล้วก็เป็นกันว่าขันน็อตยังไงเขาก็อธิบายป้าก็ไม่เข้าใจ

แล้วเขาก็เอาขาออกเลยก็เป็นอันว่าเหลือขาข้างเดียว
ถ้าหายแล้วถามว่าเมื่อตัดออกไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะมีชีวิตอยู่

ผ่าหรือไม่ผ่าโอกาสกลับมาแข็งแรงปกติคือ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น

แล้วก็มีการเรียกลูกหลานให้มาให้กำลังใจ

ญาติของคนเจ็บได้คุยกับคนขับรถเมย์แล้ว
คนขับรถเมย์เองก็มาขอโทษนะฮะแล้วบอกว่าเขามองไม่เห็นจริงยืนยันว่าเป็นอุบั
และพร้อมยอมรับผิด ยินดีรับผิดชอบครับ บริษัทต้นสังกัดก็มาแสดงความรับผิดชอบในเบื้องต้น แล้วก็บอกว่าจะดูแลเรื่องของการรักษาและค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ในกรณีเลวร้ายที่สุดถ้าคุณยายเสียชีวิต
จะมีเงินเยียวยาให้กับทางครอบครัวด้วย
รับว่าทุกคนในครอบครัวต่างก็ตกใจและเสียใจมากนะครับ
แต่ก็เข้าใจถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ
ก็พร้อมจะให้อภัยกับคนที่ก่อเหตุก็คือคนที่ขับรถเมย์
อย่างไรก็ตามญาติญาติบอกนะครับว่าปกติเนี่ย
ยายุพินเขาจะเป็นคนใจบุญชอบทำบุญครับ
เก็บแมวจรจัดมาเลี้ยงก็หลายตัว แมวดำชื่อว่าเจ้าสีนินครับ
ญาติบอกว่าเวลาที่ทุกคนมองเห็นแมวดำตัวนี้
ก็จะรู้สึกคิดถึงยายยุพินเพราะว่าเพิ่งจะรับมาเลี้ยงมาดูแลด้วยนะฮะ
ส่วนในทางคดีเองครับตำรวจเนี่ยยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ใด
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ภาพจากวงจรปิดพยานบุคคล
เพื่อให้ได้หลักฐานที่รัดกลุ่มแล้วก็ชัดเจนที่สุดว่า
คุณยายล้มลงเพราะเหตุใด
เป็นเพราะรถมอเตอร์ไซค์เฉียวชนหรือล้มเอง
หรือถูกรถเมย์เฉียวชนอย่างไรก็ตามครับ
อย่างที่บอกว่าคนขับรถเมย์และบริษัทต้นสังกัดนั้น

ล่าสุดครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ
คุณเนติชาวนักข่าวของเราตามติดความคืบหน้าเรื่องนี้

เมื่อตอนช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมา
คุณยายุพินจากไปอย่างสงบแล้วครับ

ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงค่ะ